ไปดูเรื่องความรักของดารากันบ้างนะคุณอ้ำพัชราภา
กับไฮโซโพกแต่ว่าเราไม่เจอคุณอ้ำนะ
ไปเจอคุณเมปฏิตาก็เลยขอเลยขอถามหน่อย
เพราะว่าช่วงนี้ความรักแหมมันเบิกบานมันเปิดเลยนะคะ
สวีทกันสุดเลยน้ำตาลเรียกพี่นะคะ
น้องมายูคนนี้เลยนะคะมาการันตีว่าน้าพกนั้นน่ารักขนาดไหน

ถ้าสมมุติลงเอยก็ดีใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เห็นว่าถามเหมือนกันว่าแหม
ลงรูปถี่นี่ยังไงจ๊ะสรุปแล้วยังไง
อ้ำก็บอกว่ายังก็ดูกันอยู่แต่ว่าเขาโอเค
เขาก็น่ารักดีค่ะเข้ากับที่บ้านได้
ถ้าโอเคก็น่าจะน่าจะได้นะก็ต้องดูดูลุ้นไปค่ะ

ชอบใช้หมูสับ

เข้าถูกทางค่ะเพราะอ้ำรักหลานมาก แล้วเข้ากับหลานได้ก็อ้ำก็โอเคค่ะ ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ เด็กชอบเด็กถูกใจอย่างที่บอก
ไปคราวก่อนได้เห็นคลิปกันไปแล้วเนาะน้องมายูเนี่ยเขาเล่นเป็นเจ้าหญิงเจ้า

เจ้าชายให้มาช่วยเขาหน่อยเพราะว่าน้าอ้ำเนี่ยแกล้งเขา